ดาราคนไหนร่วมงานด้วยจับเข้าห้องมืดห้องเย็นหมดเลย
คือห้องมืดห้องเย็นก็คือแบบว่าอารมณ์ประมาณว่า

คุยเรื่องคาแรคเตอร์ติวเข้มอะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งเจอพี่แอนทองผสมก็ยอมรับนะว่าพี่เฮียบจริง
เพราะว่าเฮียเพราะว่าอยากให้ได้ผลงานออกมาดีนะคะ
พี่แอนบอกว่านะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นการทำละครนะคะ
ให้ออกมาได้ดีที่สุดอย่างเรื่องคือเธอค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคือปังมากนะคะ
แม้จะโดนชาวเน็ตติติงนะคะว่าโอ้โหตอนจบเนื้อหาออกทะเลเหลือเกินค่ะ

ส่วนเรื่องประเด็นเข้าห้องเย็นเนี่ยค่ะพี่แอนบอกว่าจริงไม่ใช่แค่มาริโอยายานะคะ
ที่โดนเข้าห้องเย็นค่ะล่าสุดแม่แอฟทักษะออนค่ะที่มาเล่นละครเรื่องแค้นของพี่แอน

เรื่องนี้คู่กับน้องแต้วเนี่ยค่ะก็คือโดนเข้าห้องเย็นเหมือนกันค่ะ

คุณผู้ชมนะคะซึ่งพี่แอนก็ยอมรับตรงว่าพี่เนี่ยเป็นผู้จัดละครแบบไบโพล่า

แต่ว่าก็จะถูกตีความว่าเฮียบแล้วก็กลัวแต่แอนก็คงต้องถอยหลังออกมาบ้าง
เพราะว่าก็เกรงใจเหมือนกันกลัวเขาจะอึดอัด

ทุกคนเป็นไบโพล่า
เป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายของแอนเองค่ะ
เอาจริงแอนก็รู้แหละมันสวิงแต่ว่าแอนก็อยากให้ทุกคนดูไปก่อน
ทุกคนโดนหมดแอปเนี่ยโดนเยอะแอนเคยเห็นแอปแบบว่า
บอกว่าในกล้องเขาไม่เห็นไงแต่แอนเห็น

ทำตาลอยอย่างเงี้ยมันก็กูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมี
สมมติแอปเวลาเขานั่งเขานั่งอย่างนี้โทษนะเขาจะนั่งอย่างนี้
หยิบของอย่างเงี้ย จะหยิบอย่างนี้ใช่ไหมคะแอนบอกแอปหยิบอย่างนี้เลย แค่นี้เอง อ่า

คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะคะคืออย่างนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ
ปกติพี่แอฟเวลาเขาหยิบของเขาหยิบแบบ

คุณผู้ชมแม่แอฟแบบแชร์ข่าวเนี่ยเขาจะหยิบของแบบนี้สมมุติของหล่นนะคะ

ต้องย่ออย่างนี้ แล้วค่อย แล้วก็ย่อ แล้วก็เก็บ
แล้วพี่แอนบอกว่าละครเรื่องแค้นเนี่ยบทมันร้ายใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้หยิบอย่างนี้ก็ได้

อันนี้พี่แอนบอกมานะคะก็เป็นการละลายพฤติกรรมนี่แหละค่ะ
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่แอนทองผสมก็คือตั้งใจทำให้ละครออกมาดีนั่นแหละค่ะ
อยากเห็นนะแม่แอฟเล่นร้ายเหรอปกติเห็นแบบเล่นบทคุณหนูหรือเล่นบทดีทั้งนั้นเลย
อยากรู้ว่าจะร้ายจะร้ายยังไง
จะไลฟ์แบบสายตาหรือว่าจะไลฟ์แบบวีดไว้เลย